คุณผู้ชมแล้วก็พี่บุ๊คจำได้ไหมตัวตึงที่ชนบุรี
ที่ชอบใช้ลิ้นสัมผัสในการแลบลิ้นเพื่อที่จะสัมผัสดวงวิญญาณต่าง

ใช่ค่ะที่พี่ติเราเนี่ยมักจะดงไปพื้นที่เพื่อที่จะให้เขาได้ลองใช้ลิ้นในการเหมือนกับสัมผัสวิญญาณ
คนขี่มอเตอร์ไซค์ตายคาที่หนึ่งศพนะคะ

ใช่จะมีทั้งก่อย่ามีทั้งโครนต่างๆโอ้โหเลอะเต็มไปหมดเต็มรถเก๋งของตัวตึงท่านนี้
ตัวตึงคนนี้นะคะคือนายประเสริฐผนึกทองค่ะเจ้าของฉายาลิ้นสัมผัสวิญญาณ
เขามีการขับรถยนต์คู่ใจไปจอดไว้ที่ริมถนนนะคะ
ในพื้นที่ของถนนเลียบชายทะเลวงเวียนปลาฉลามตำบลปางปลาสร้อย
อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งของคืนที่ผ่านมานะคะ
ตีหนึ่งครึ่งของคืนวันที่ยี่สิบแปดตุลาคม
ทีนี้หลังเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งค่ะ
ว่ามันมีมอเตอร์ไซค์พุ่งชนท้ายรถเก่งที่จอดอยู่ริมถนน
คนขี่มอเตอร์ไซค์ที่เสียชีวิตคาที่หนึ่งศพ

คนตายคือนายนัทพลก้มชูวัยยี่สิบเก้าปีค่ะ

คนที่เป็นเจ้าของฉายาลิ้นสัมผัสวิญญาณสภาพรถเก๋ง
ก็อย่างที่พี่บิวบอกเลยก็คือทั้งเศษดินเศษกิ่งไม้ต่างนะคะ

ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยสอบถามดูซิว่าคุณประเสริฐ

เขาบอกกับผู้สื่อข่าวแล้วก็บอกกับตำรวจว่า
วันเกิดเหตุเขาขับรถเก๋งมาเพื่อที่จะไปเที่ยวงานวิ่งควาย
จากไหนไม่รู้พุ่งชนท้ายรถเขาอย่างจัง
ตัวเขาเองคุณประเสริฐบอกว่า
คาดว่าน่าจะเกิดจากความเฮี้ยนที่ว่า

ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มีคนแบบขับรถมาพุ่งชนจนตายนะคะ
ฟังเพิ่มเติมหน่อยค่ะ ผมเรียกเรียกเขามาอยู่ด้วยแต่แม่เขาขอร้องเรียกให้
นี่ค่ะตัวคุณประเสริฐเองก็บอกว่า

แล้วก็พยายามที่จะเรียกวิญญาณผู้เสียชีวิตมาด้วย

ทีนี้เบื้องต้นตำรวจได้มีการลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวคงจะตรวจสอบหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้อีกครั้ง
อย่างไรก็ตามนะคะตำรวจบอกว่าตัวนายประเสริฐเนี่ยนะคะ
เหมือนกับจอดรถในที่ห้ามจอด
ก็อาจจะเข้าข่ายเหมือนกับมีความผิดประมาทร่วมหรือไม่
ท้ายที่สุดนะคะตัวรถของเขาเองเนี่ยก็มีความผิด
เดี๋ยวเรื่องของการดัดแปลงสภาพรถโดยไม่รับอนุญาต
อาจจะเข้าข่ายความผิดในกรณีนี้เช่นเดียวกันนะคะ
หลังจากนี้ก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะครับ